ส่วนครอบครัวชาวบ้านในจังหวัดยาลาครอบครัวหนึ่งนะครับ
ได้ทราบซึ้งใจในพระมหากรุณาธิคุณ
ที่มีจากพระบาทสมเด็จพระประมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชอย่างหาที่สุดไม่ได้
เมื่อครั้งหนึ่งในชีวิตของครอบครัวได้มีโอกาสน้อมกล้าวน้อมกระหม่อม
ถวายช้างพลายเผือกเมื่อ สี่สิบแปด ปีก่อนครับ
นางมือเลาะเวงวัย แปดสิบเก้า ปีได้เล่าถึงช้างพลายเผือกคู่พระบารมีพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยย้อนไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นายเจ๊งอผู้เป็นสามีได้ไปพบลูกช้างพลายอายุ สามถึงสี่ เดือน
ในบริเวณเชิงเขากาลอตำบลโกตาบาบรูอำเภอบรามันจังหวัดยะลา
ซึ่งเมื่อสังเกตเห็นลักษณะที่ผิดแผกไปจากลูกช้างทั่วไป จึงแจ้งให้ทางจังหวัดทราบ
จากนั้นทางจังหวัดจึงนำช้างไปเลี้ยงในโรงเรือนใกล้จวนผู้ว่าราชการจังหวัด
กระทั่งทางสำนักพระราชวังตรวจสอบพบว่าลูกช้างมีมงคลลักษณะถูกต้องตามคชลักษณศาสตร์
อยู่ในพรมพงศ์จึงนำขึ้นน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายในหลวงรัชกาลที่ เก้า
และพระองค์เสด็จพระราชดำเนินมาทรงประกอบพิธีสมโภชขึ้นขึ้นระหว่างเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
พร้อมทั้งส่งพร้อมทั้งพระราชทานนามว่าพระเสวตสุรคชาธาน บรมนฤบาล สวามิภักดิ์ สุภลักษณะเนตรเนตราธิคุณ ทศกุลวิสิทธิ์ พรหมพงศ์อดุลยวงศ์
ตามพระหัตถี ประชาชนะสวัสดี วิบุญยศักดิ์ อัครสยามนาถ สุรพาหน มงคลสารเลิศฟ้า
โดยนางมือเลาะยังเล่าด้วยว่าในวันที่เดินทางติดตามไปส่งพระเสวตสุรคชาธาน
หรือคุณพระเสวทที่วังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขันธ์
ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าทูลอองทุลีพระบาท ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ซึ่งพระองค์พระราชทานเข็มกลัดและตลับพระโอสถมวล
ที่มีอักษรพระปรมาพิไทยย่อพปรให้ด้วย
จึงนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวเวงอย่างหาที่สุดมิได้ครับ